เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของสามมีนาคม
ดับชีวิตดับอนาคตของเยาวชนสิบเจ็ดปีไปแล้วคนนึง

มอสหน้าลายแถวชายภูมิเขาจะรู้จักกันดี
ก็เป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบเจ็ดปีอะ
สักหน้าลายหมดเลยนะคะ
มีนาคมค่ะเมาไม่รู้เมาอะไรแหละแต่คึกขนอง
ไปไล่ยิงกลุ่มนักศึกษาไปไล่ยิงร้านอาหาร
ไปไล่ชกต่อยคู่อริที่ร้านสะดวกซื้อ
คืนเดียวก่อมันสามเหตุเลย

โดนยิงเข้าหลังเข้าหัวกันชุนละมุนไปหมด

คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่ามีกลุ่มของมอสหน้าไลน์
ที่เป็นรถกระบะสองคันที่เราชี้สีแดงเนี่ยค่ะ
นี่คือกลุ่มของมอสหน้าไลน์นะคะ
จอดอยู่ข้างถนนเพราะว่าเพิ่งกลับจากสถานบันเทิง
แล้วก็มีกลุ่มนักศึกษาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแปดคันค่ะ
มอสหน้ารายไม่รอช้าควักปืนออกมายิงเลย

นักศึกษาที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็ขี่แยกหนีกันไปสองทาง

กระบะสองคันกลับรถกลางถนนตรงนั้นเลย
แล้วก็ไล่ตามไปจนสุดท้ายแยกย้ายกันไป

มอสหน้าลายขับรถต่อไปไปยิงร้านอาหารเกาหลีบนถนนสนามบิน
ตรงนี้เคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ประตูร้านและกระจกร้านได้รับความเสียหาย
รอยกระสุนเนี่ยเกือบสิบรูได้ค่ะ
เนี่ยตำรวจเข้ามาตรวจดูพรุนไปหมดเลยนะคะ ค่ะ

ยังมีอีกหนึ่งที่ที่สุดท้าย
ที่อยากจะระบายอารมณ์ความเมาของตัวเองหน้าร้านสะดวกซื้อ

กับกลุ่มนักศึกษาที่บอกว่าเป็นคู่อริอีกนะ

คือทำไมโจทย์เยอะขนาดนี้ นะ
ทีนี้อยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมต้องทำแบบนี้

ฟังเสียงสารวุฒิแก้วดอนดูหรือว่ามอสหน้าลายกันหน่อยค่ะ
แล้วก็ขี่รถไปจอดหน้าเซเว่นครับเห็นเห็นคู่อีกสองคนครับ ครับ ไปลงไปคุ้มเอาปืนคู่แล้วก็เตะอะไรคุ้มตีครับ ครับ แล้วเขาก็เลยลงไปเลย ลงไปเราจะไหนต่อ เอาปืนคู่ เอา
ปืนคู่ในเซเว่น แล้วก็คุมตี แล้วก็ แล้วก็ไปยังไง แล้วก็กลับเลย แล้วเขารู้จักกับเอ่อผู้บาดเจ็บบ่ ครับ ครับ แล้วก็กลับครับ ครับ ผมที่เคยมายิงกันครับ

ก็ยังมีเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีด้วย
อีกคนนึงคือนายพิชิตอ่อนทองอายุยี่สิบสี่ปี
สารภาพว่าร่วมกลุ่มกันกับมอสหน้าลาย
พอถามว่าทำทำไมเขาบอกว่าก็รุ่นพี่นำไป
นี่ไงคบคนพานมันเป็นอย่างนี้
มอสก็บอกว่าผมเมาอะแล้วมันก็คึกขนอง

ซึ่งผลตรวจปัสสาวะของมอสหน้าลาย

แต่การทำผิดก็ยังคงต้องผิดอยู่

โชคดีมากค่ะอาการปลอดภัยทุกคนแล้วนะคะ